ส่วนเหตุการณ์ที่จังหวัดกระบี่นี้นะคะเรื่องของคนหลอนยาเสพติดอีกแล้ว
เมื่อวานก็มีเรื่องของคนหลอนยาเสพติดเรานำเสนอกันต่อเนื่องนะคะ
วันนี้ก็มีคนหลอนยาเสพติดปรากฏว่าทำร้ายพ่อตัวเองจนถึงขั้นสลบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะต้องเข้าไปล้อมจับตัวไว้ได้แต่เขาก็พยายามขัดขืน
แล้วมีการพูดด่าทอเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
เราไปดูกันค่ะว่าหลังจากที่ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างค่ะ
เขาพูดหรือเขาร้องเพลงหรือเขาท่องกรอนอะไรคะ
มาเป็นชุดเลยอะค่ะเนี่ยเป็นภาพหลังจากที่เขาถูกควบคุมตัวแล้วนะคะ
เขาคุ้มคลั่งจากฤทธิ์ยาเสพติดค่ะ
ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมาจับกลุ่มคือเขาไปทำร้ายพ่อตัวเองจนหมดสติเลยนะ
และยังพยายามขัดขืนการจับกลุ่มพูดจาด่าทอเนี่ยถีบเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดกระบี่ได้รับแจ้งว่ามีชายคลุ้มคลั่งทำร้ายพ่อตัวเอง
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านอ่าวน้ำเมาตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ตำรวจค่ะก็เลยนำกำลังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบ
พบนายนิคมเครือทองอายุยี่สิบหกปีคนนี้ตะโกนโวยวายเสียงดังลั่น
ด่าว่าทุกคนที่เข้าไปใกล้เขาค่ะส่วนพ่อที่ถูกนายนิคมทำร้ายร่างกาย
ยังหมดสติอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปประถมพยาบาลนะคะ
แต่ก็ยังดีที่อาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ห้านายไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็บุกเข้าชาร์จตัวเขานะคะแต่เขาก็ขัดขืน
แม้ว่าจะถูกล็อกมือเอาไว้ยังใช้เท้าเตะเจ้าหน้าที่ได้อยู่
แล้วก็ถีบกล้องผู้สื่อข่าวที่เข้าไปใกล้ด้วยค่ะทำให้การจับกลุ่มครั้งนี้เป็นไปอย่างทุลักทุเล
แต่สุดท้ายก็คุมตัวได้สำเร็จนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ตรวจรักษา
ก่อนจะส่งตัวไปบำบัดรักษาอาการเสพติดยาเสพติดนี่แหละค่ะ
โดยพ่อผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ประสงค์จะแจ้งความเอาเรื่องลูกชายนะคะ
ญาติค่ะทางญาติเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะพ่อนายนิคมไปธุระมาเพิ่งจะเดินทางกลับเข้าบ้าน
ระหว่างนั้นนายนิคมเริ่มมีอาการผิดปกติตาขวางแล้วก็คุ้มคลั่ง
เดินตรงเข้าไปหาพ่อเลยค่ะจากนั้นล็อกตัวแล้วเหวี่ยงพ่อจนล้มนอนหมดสติดังกล่าว
ญาติพี่น้องเห็นพยายามเข้าห้ามไม่ให้ทำร้ายพ่อ
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจจนตำรวจเข้ามาควบคุมตัวเนี่ยนะคะ
สาเหตุญาติบอกว่าแน่นอนค่ะเกิดจากหลอนยาเสพติด
เพราะว่าเสพติดยาเสพติดเป็นประจำเลย
แต่ครั้งนี้อาการหนักนะคะอารวาสรุนแรงถึงขั้นทำร้ายพ่อตัวเองเลยค่ะ

คนที่เสพยาเสพติดและเกิดอาการประสาทหลอนทำร้ายร่างกาย
บุปการีบางคนถึงขั้นฆ่าเลยนะ